เรื่องคลื่นด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
คลื่นอย่างที่ได้มีการประกาศเตือนมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตอนนี้มีการขยายระยะเวลาการเฝ้าระวังสถานการณ์คลื่น
ทั้งฝั่งอันดามันทั้งฝั่งอ่าวไทยต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ยี่สิบนะครับ
เพราะว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนตอนนี้กำลังแรง
เลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญครับในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ซึ่งปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝนในบริเวณตอนบนเนี่ยนะครับ
ก็คือเรื่องของร่องฝนก่อนอันนี้เขยิบไปอยู่

แต่ว่าล่าสุดตอนนี้ก็ค่อยเลื่อนต่ำลงมา

แน่นอนจุดที่มีร่องฝนพาดผ่านแบบนี้ก็
จะทำให้มีฝนตกค่อนข้างชุกเลยทีเดียว
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าคาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไป
ภาพรวมเป็นอย่างไรในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนะครับเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับ
โอกาสการเกิดฝนเนี่ยนะครับเยอะเลยทีเดียว ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่นะครับ
ส่วนอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียต
อีสานต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าโอกาสการเกิดฝนก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่๑๔๐หกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่เป็นบริเวณทางตอนบนนะครับ
ต่ำสุด ยี่สิบสอง ครับ สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียต
ภาคกลางครับโอกาสการเกิดฝนนั้นก็เพิ่มขึ้น
ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่อยู่บริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับ
ส่วนอุณหภูมิก็ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ครับ สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส
ต่อกันที่ภาคตะวันออกนะครับก็พบว่าโอกาสการเกิดฝนเยอะเลยทีเดียว
เพราะว่าเป็นแนวปะทะของกระแสลม ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
แล้วก็ตกหนักบางแห่งทะเลคลื่นสูงประมาณสองเมตร
จุดที่มีฝนฟ้าขนองช่วงเวลาที่มีฝนฟ้าขนองคลื่น

ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยโอกาสการเกิดฝน๑หกสิบ๔๐ของพื้นที่

ฝั่งอันดามันครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับฝนอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับในบริเวณทางตอนล่าง
แต่ว่าบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
คลื่นเช่นเดียวกันครับสูงประมาณสองถึงสามเมตรนะครับ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นก็อาจสูงมากกว่านั้น
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
คงต้องเตรียมรับมือกันต่อเนื่องนะครับ
ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ที่มีโอกาสการเกิดฝน
ส่วนใหญ่ก็ตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงเย็นนะครับ

นอกจากจะต้องระมัดระวังการใช้ชีวิตแล้ว
เรื่องของสุขภาพร่างกายก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ